ข่าวต่อไปที่ลบบุรีหลวงพ่อท่านเดือดร้อนบอกยังไม่กล้าออกบินทบาทนะ
คือมีผู้ชายเมาครับเมาแล้วมานอนหน้ากุฏิท่านก็พิจารณาอยู่
เนี่ย เมาเหล้าหรือเมายา แล้ว โอ้โห เราก็ไม่กล้าผ่านไปนะคะ
ถ้าท่านออกไป โอ้โหแล้วถ้าลุกมาทำอะไรจะทำยังไง
ตำรวจสพบ้านหมี่ครับได้รับแจ้งบอกมีชายเมาไม่ได้สตินะฮะ
อยู่ในวัดเชียงงาตะบนเชียงงาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีครับ
ก็เลยไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบปีได้คุณผู้ชมศักดิ์เต็มตัว
นอนอยู่ใต้บันไดชั้นล่างหน้ากุฏิเอามือกอดอกนิ่ง นิ่งเลยเห็นไหม
ตำรวจเรียกอยู่นานก็ไม่มีท่าทีว่าจะตื่นมีเสียงเออเออแบบนี้
ผ่านไปสิบห้านาทีนี่ครับรู้สึกตัวแล้วเอาล่ะโอ้โหตำรวจเต็มเลยเฮ้ย
มองไปซ้ายก็ตำรวจขวาก็ตำรวจ ตัดสินใจเรียกรถกู้ภัย
ผู้ชายคนนี้ก็นะฮะงวงเงียตื่นขึ้นมาแต่คุยไม่รู้เรื่องนี่พับคอพับ
สุดท้ายครับในเพชรในเพชรรู้ชื่อแล้วเป็นชาวอำเภอบ้านหมี่นั่นแหละ
พอตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปส่งเท่านั้นแหละครับเท่านั้นแหละฮะ
นายเพชรบอกนอนต่อดีกว่าเดินไม่ไหวนะครับ
จนตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมบอกไม่ได้เดี๋ยวไปส่งโรงพักแล้วจะไปส่งบ้าน
ถึงยอมเดินขึ้นรถตำรวจนะครับแต่ไม่ขอกลับบ้านนะ
ขอไปนอนที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ดีกว่านั่นว่างั้น
ด้านพระตุ๋ยครับท่านอายุหกสิบสองปีเป็นพระลูกวัดเชียงงานเนี่ยแหละ
เล่าบอกว่าเช้ามืดพี่นักข่าวนะโยมนักข่าว
กำลังจะออกบินทบาทพอเปิดประตูกุฏิออกไปเท่านั้นแหละนะครับ
ไปเจอในเพชรนอนร้องโอดโอยออดโอย
ท่าทางไม่น่าไว้วางใจติดยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวจะคลั่งหรือเปล่าไม่รู้เพราะมองอยู่นานแล้วนะครับ
โทรศัพท์ก็ไม่มีจนรุ่งเช้าลูกหลานมาทำบุญ
จึงโทรแจ้งตำรวจให้เบื้องต้นคาดว่าในเพชรคงจะเมาเหล้า
หรือไม่ก็เมายาผมไม่ได้กล่าวหานะ
พระท่านสันนิษฐานเดินโซซัดโซเซมาหลับอยู่หน้ากุฏินี่แหละ
คงจะหนาวแหละนอนกับพื้นปูนดูท่าทางแล้วก็ร้องโอยโอยโอย
ฟังท่านเล่าหน่อยฮะ

ลูกสาวก็ข้ามมาให้ก็ไม่กล้า บอกพ่อปิดประตูเลยนะ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม ไม่รู้จักกันดิ